แล้วก็ดีใจที่ทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวฟ้าใสค่ะ ก็ งานเป็นไงบ้างครับฟ้าใส

ก็อยากจะฝากติดตามผลงานเร็วนี้
จะมีผลงานอะไรที่จะให้เขาได้ติดตามได้บ้างไหม

โพสต์อัปเดต มันมีหลากหลายแนว

อาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านวงการบันเทิง
ว่าจะเป็นด้านของครูเหมือนกัน

บุคลิกภาพหรือว่าการพรีเซนต์ตัวเอง

หลากหลายแนว เพราะว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยออกสื่อ

แฟนคลับจะติดตามค่อนข้างยาก
แต่ว่าเวลาที่มีงานเปิดฟ้าใสก็จะโพสต์
คนก็เลยคนก็เลยตีความไปเหมือนว่าเออนางงามรุ่นพี่กลับมาต้องออกอีเวนต์กันรุ่นๆแต่ว่าเราไม่ออกเลย

เงียบจัง อ๋อ

ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเวลาที่ไปประกวดแล้ว
กลับมาก็เลยพักเต็มที่ก่อนที่จะลุยงานต่อ
อย่างว่าใส่กลัวเสียโอกาสไหมว่าเออกลับมาแล้วมันคนไม่ได้เจอกระแสก็เลยแบบ

ไม่หนูก็ไม่ได้มองว่า หนูจะแบบอยู่ในกระแสแค่แบบช่วงนั้นช่วงเดียว
แต่หนูเชื่อว่าแฟนคลับของหนูน่ารักมากเขาก็จะติดตามผลงานของหนู

ฟ้าใสมองวงการบันเทิงยังไงบ้างคะด้วยความที่อะอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นใบเปิดทางแล้ว มาโลดแล่นในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราชีวิตในวงการบันเทิง เออจะบอกว่า

ไม่ว่าจะเป็นด้าน

หรือว่าในด้านของโฆษณาต่าง
คือโอกาสมันเพิ่มเข้ามาแบบเยอะอยู่แล้ว

บางคนเขาเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าการเป็นอยู่ในวงการแบบนี้

มีแค่ช่วงเวลาอายุหนึ่ง

แต่ว่า มีคนเขาบอก

จะอยู่กับเราไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ มันทำให้เราต้องวางแผนยังไงบ้างกับชีวิตของเราที่จะในวง
ก็ต้องมองว่าเราสามารถทำหน้าที่การเป็นนางงามได้แค่ปีนึง
แต่ว่านอกเหนือจากนี้คือเราก็มีโอกาสไปวงการบันเทิงหรือว่าวงการอื่น
ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าจอกับหลังจอได้เพียบค่ะ
ก็ต้องไปในด้านอื่นบ้างนอกเหนือจาก
ก็คือฟ้าใสสนใจในงานวงการบันเทิง
ก็ด้วยแต่ว่าก็สนใจอยากเป็นเบื้องหลังด้วยแบบ
เวลาที่เทรนด์รุ่นน้องต่อไปอะค่ะก็สนใจด้านนี้เหมือนกัน
ในช่วงในช่วงปีนี้เราจะต้องทำอะไรกับกองประกวดไหม
ที่มีติดต่อเข้ามาว่าอยากจะให้ช่วยสอนเรื่องการตอบคำถามได้ไหม

ในด้านของเบื้องหน้าก็ต้องติดต่อผ่านกองก่อนค่ะ
แต่ถ้าเกิดเบื้องหลังก็คืออย่างเช่นการเป็นครู

อย่างเราบอกว่าเราอยากเห็นน้องเราได้คุยกับพี่เกดว่ายังไงบ้าง
ไม่คือพี่เกดจะเทรนด์ระหว่างที่เก็บตัว
แล้วก็เหมือนไม่มั่นใจในเรื่องตอบคำถามเนี่ย
ให้มีคนช่วยเทรนด์เขาก็ติดต่อโดยตรงมาว่าเออ
ก็เลยติดต่อโดยตรงมาว่าฟ้าใสมีอะไรแนะนำหรือว่าสามารถสอนหนูได้ไหมเป็นโค้ชก็ได้
ของพี่ลูกเกดเขาก็จะเจาะลึกสำหรับคนที่เข้ารอบเรียบร้อยแล้ว
แต่ของหนูก็คือสิ่งที่หนูจะสอนมันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในการเป็นนางงามต่อไป
ก็ได้ค่ะ มีเข้ามาเยอะไหมครับผม
ก็มีเข้ามาเรื่อยค่ะตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่า

ใช่จะดีไหมแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกที
อย่างเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมามันมี หนู
หนูเห็นแท็กแต่ว่าหนูไม่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องอะไร
มองว่ามันมีการแบบว่าทีมงานในที่ที่ทำชุดให้หนูหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการพาดพิงถึงหนู อ๋อ
เรื่องนี้หนูยังไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่ายังไม่ได้พูดคุยด้านดราม่าของ

ใช่ก็ก่อนที่ประกวดก็ได้พูดคุยกับทุกคน
แต่ว่าหลังจากประกวดก็เหมือนแบบทุกคนพักผ่อนเต็มที่เหมือนกัน

เลย เกิดอะไรขึ้น
เหรอคะ เหมือนเกาเหลากันหรือว่ามีปัญหากับพี่โจ้โชเกคนก็เลยแบบว่ามา save เราว่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้เอออ๋อ แต่เท่าที่อ่านอ่านยังไม่
ได้มีแบบพูดชัดเจนว่าเกี่ยวกับหนู
หนูก็เลยไม่ได้เข้าไปแบบอ่านรายละเอียดมากค่ะ
แล้วกับเรากับพี่เขาความสัมพันธ์เป็นยังไง ก็โอเคนะคะ
ขอโทษค่ะ ได้คุยอะไรกับพี่เขาบ้างได้เจอ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน
เพราะว่าเหมือนพี่โจ้ก็จะพักผ่อนด้วยเลือกช่วงปีใหม่ด้วย
เพราะว่าอยากจะให้มงสามมาแน่สำหรับรุ่นต่อไปค่ะ
ก็หนูมองว่าไม่ว่าจะพูดดีหรือไม่ดีก็เป็นกระแสในระดับหนึ่งนะคะ
แล้วก็ดีใจที่ทุกคนยังคิดถึงแล้วก็พูดถึงฟ้าใสอยู่

แล้วถึงแม้ว่าการประกวดจะจบไปแล้วก็ยังคอยแบบสนับสนุนแล้วก็ดูว่าผลงานมีอะไรต่อ จริงๆดราม่าต่างๆมันทำให้เราเครียดไหมอะ ดราม่าต่างๆมันทำให้เราเครียดไหมหรือนอยไหมอะ คะ ดราม่าต่างๆก็ไม่ได้คือช่วงนี้ก็ไม่ได้สังเกตว่ามีดราม่าคือหนูคิดว่าดราม่าทุกอย่างมันจะมาช่วงก่อนที่
จะไปประกวดนะคะ เออนอยไหมนอยไหมหรือว่ายังไงแบบว่าเก็บไปคิดไหมหรือว่าพารานอยไหม อ๋อ ก็ถ้าเกิดสมมติช่วงที่เรากำลังประกวดอยู่ส่วนใหญ่หนูจะไม่เข้าไปดูเรื่องกระแสหรือเรื่องดราม่าอะไร เพราะว่าช่วงที่เราประกวดสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการ support การสนับสนุน แล้วก็กำลังใจที่
ซึ่งเราจะได้จากเขาเรียกว่ากลุ่มที่อยู่ใกล้เรา
แล้วก็กลุ่มที่ติดตามเราและรู้จักเราจริง
ซึ่งส่วนใหญ่หนูก็จะดูกลุ่มนี้เวลาที่ไปประกวด
แต่หลังจากประกวดแล้วหนูอ่านไปแล้ว
มันรู้สึกเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะมัน
มันก็ดูตลกบ้างเพราะว่าบางทีคนที่บอกว่าเป็นวงใน
ไม่ใช่วงในจริงเพราะว่าคนที่วงในจริงก็จะเป็นแค่เรากับเขาที่รู้จริงว่าแบบเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าก็อ่านแล้วมันก็บันเทิงดีนะ
จริงๆเรา แสดงว่าทุกวันนี้เรามีภูมิคุ้มกันแล้ว
โอ้โห หนูประกวดมาหลายหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แป๊บนึงอะจะเสร็จ เรียกว่าชินเรียกว่าชินได้ไหมสำหรับ

แต่ว่าพอนานเข้า

แต่ว่าถามว่าจะชินแบบทีเดียวสักแบบ

พออ่านข่าวลบแล้วมันจะไม่รู้สึกอะไร

พอที่บอกว่าครั้งแรกมันเจ็บสุดมันถึงขั้นมีน้ำตาเลย

ก่อนหน้านี้หนูไม่เคยคิดว่าหนูเป็นแบบนี้เลย
มันก็เป็นเรื่องแบบรูปร่างหน้าตาหุ่นอะไรแบบนี้

ครั้งแรกในที่นี้คือครั้งแรกที่ว่าเรา
แต่ว่าการว่าเรามันจะมีการว่าหลากหลายแบบ
บางทีที่เจ็บสุดมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเสีย self นะ
แต่ว่าอันที่เจ็บสุดคือสิ่งที่เขาพูดแล้วมันไม่ใช่เป็นความจริง
แต่คนอื่นเชื่อโดยที่ไม่มาถามเรา
แล้วถึงแม้ว่าเราพูดอะไรออกไปเขาเชื่อสิ่งแรกที่แบบเป็นเรื่องเท็จไปแล้ว
โดยที่แบบว่าคนนี้ก็แค่แก้ตัวก็แค่นั้น
มันก็รู้สึกว่าอ้าวทำไมคุณไม่ให้โอกาสแบบเรามาพูดความจริงทำไมคุณฟังความข้างเดียว
มันก็มีกำแพงที่ตั้งไว้ให้แบบปกป้องหัวใจมากขึ้น
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราควรจะแคร์แค่คนที่รู้จักเราจริงมากกว่า
คนที่ไม่ได้รู้จักเราแล้วก็พูดอะไรก็ได้

ก็แข็งแรงขึ้นแต่ว่าก็อยากให้ก่อนที่จะพูดอะไร

ใช่อยากให้ฟังความสองข้างมากกว่า
จบเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องกลับมาอีก แล้วถ่ายรูปก็เสร็จแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเคจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลยค่ะ
กล้องล่างด้วยนะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง ฟ้าใสค่ะ ฟ้าใสค่ะกล้องนี้หน่อยค่ะ อะป้าใส่เดินหน้านิดนึงค่ะมาพี่ขอมาฟัง
ไปได้